หลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่เกิดขึ้นบนรถเมย์
สายหนึ่งสองสี่ที่กระเป๋ารถกับโชเฟอร์รถได้ไล่ชายสูงวัยลงจากรถ
แล้วก็มีผู้โดยสารคนอื่นที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับว่า
ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรกันแน่
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ลงไปดิลงไปดิ อะไรก็ลงไปดิ อะไรกูรำคาญขับรถก็รำคาญ เหตุการณ์ที่ชายสูงวัยถูกกระเป๋ารถเมล์สายหนึ่งสองสี่สนามหลวงศาลายารุ่นราว
กลับสร้างความโกรธแค้นให้กับผู้ชมคลิป
โดยหนึ่งในผู้โดยสารที่เห็นเหตุการณ์รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า
แต่เธอบอบบางเกินกว่าจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ
จึงทำได้เพียงบันทึกเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุไว้ หวังให้หน่วยง
เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหา
แม้จะเข้าใจว่าพนักงานขับรถ
และพนักงานเก็บค่าโดยสารจะเหน็ดเหนื่อย
จากการให้บริการผู้โดยสารตลอดทั้งวัน
แต่พฤติกรรมที่แสดงออกมารุนแรงเกินไป
คือมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องออกมา

คือเราก็ไม่เคยเห็นเราใช้รถโดยสารมาตลอด

แต่คือนี่แบบ แล้วเขาก็แก่แล้วอะ

แล้วเราเป็นคนที่แบบหยิบโทรศัพท์พอดี
แล้วก็เลยโมโหด้วยแล้วก็เลยถ่ายเลย

อย่าเพิ่งเอากล้องลงนะ
เพราะว่าหนึ่งคือมันมันรุนแรงอะ

ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
เรียกนางสุขสมศรีสุโขกระเป๋ารถเมย์
และนายสมคิดพิมพ์วันพนักงานขับรถเม
คันเกิดเหตุเข้าพบเพื่อตักเตือน
พร้อมเปรียบเทียบปรับนางสุขสม
ฐานแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
และให้ทั้งคู่เข้าอบรมกฎระเบียบ
และวินัยผู้ขับรถสาธารณะเป็นเวลาสามชั่วโมง
ส่วนประเด็นทำร้ายร่างกายผู้โดยสารของพนักงานขับรถ

และไม่พบพยานหลักฐานจึงไม่ได้ดำเนินคดี
ขณะที่กระเป๋ารถเมย์ยอมรับว่าสาเหตุที่เกิดบันดาลโทษะ
เก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่เพราะเธอถูกจับก้น
และได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนบางยี่ขันแล้ว

ก่อนหน้าที่จะมีการถ่ายคลิปเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะถ่ายคลิปเขาจับก้นพี่

เขาจับจับถ้าว่าถ้าสมมุติว่าถ้าคนถ้าคนเราไม่ได้ตั้งใจ
คือจับมาขึ้นมาแตะแค่นี้ใช่ไหม

บอกให้แกเดินเข้าในแกไม่เดิน
แล้วแกก็จะยันอยู่ยืนยันอยู่คำเดียว
ว่ากูไม่เดินเดี๋ยวกูก็จะลงแล้ว

ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องงั้นก็เชิญลงรถ

กูไม่ลงกูไม่ลงอยู่คำเดียว
อดคล้องกับพนักงานสอบสวนสนบังยี่ขันที่ยืนยันว่านางสาวสุขสม
อ้างว่าถูกชายไม่ทราบชื่อและนามสกุล
อายุประมาณเจ็ดสิบปีจับก้น

พร้อมกันนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ถึงสาเหตุที่ไล่ชายสูงวัยลงจากรถเมย์

ยังไม่ได้เดินทางมาแจ้งความ

ต้องเป็นเหยื่ออารมณ์ของผู้ที่มีหน้าที่ให้บริการ ข่าวไทยรัฐทีวี